เริ่มเรื่องแรกกันที่เรื่องของการเลือกตั้ง

มันผิดกฎระเบียบการเลือกตั้งหรือเปล่า
เกือบงานเข้าชุดใหญ่เลยจากภาพภาพนี้นะคะ
เรื่องเนี่ยมันมีกฎระเบียบแล้วก็บทลงโทษอย่างรุนแรงด้วยเขาว่ากันอย่างนั้น
แต่ท้ายที่สุดแล้วรอดมาหุดหวิด

ยังไม่ถึงขั้นผิดกฎที่กรกตกำหนดเอาไว้
คือถ้าเปิดมาปุ๊บเห็นว่าคุณกาเบอร์เลือกใครเนี่ย

แต่ถามว่าควรทำไหมก็ไม่สมควรจะทำนะฮะ
งานนี้หนุ่มโทนี่จะรู้สึกยังไงกับกระแสดราม่าและเรื่องนี้จะจำเป็นบทเรียนหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชนมากเลยนะครับที่รีบไปหา
ข้อมูลจริงแล้วก็แบบรีบลงข่าวให้เราเลยว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมันไม่ผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้
ในครูหาเขาจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งที่เป็นกฎที่เขียนไว้นะครับ

แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรผิดนะ
ก็เหมือนกับเราก็ไม่ได้แบบถ่ายรูปพิการ
เรียกว่าเราไม่ได้คิดดีกว่าโมเมนต์นั้นนะคือแบบฟิลแบบ
เข้าใจแหละต่อให้มันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
แต่คนอาจจะมองว่ามันไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้

แล้วก็รู้สึกว่าคราวหน้าทำอะไรก็ต้องระวังมากขึ้น
อย่าทำอีกนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องความมุ้งมิ้งกับหวานใจแก้วจริน
ยาก็ยอมรับเลยนะคะว่าตอนนี้มันก็หวานเวอร์เบอร์แปดอย่างที่หลายคนเห็นกันอยู่
แล้วก็ถือว่าเป็นคู่รักสายแฟชั่นนะคะ
แล้วก็ยอมรับเลยว่าเดี๋ยวสงกรานนี้จัดแพลนแล้วล่ะนะคะ
จะไปเที่ยวกันอีกครั้งแต่ว่าจะเป็นที่ไหนธีมอะไรเดี๋ยวไปฟังโทนี่ดีกว่าค่ะ
ตอนนี้คือดูไว้น่าจะเป็นช่วงสงการครับ

พอเราเดินทางบ่อยก็พยายามจะมองหาอะไรที่มันแบบน้อยลงเรื่อยครับ
เพราะว่ายิ่งเดินทางบ่อยเราจะยิ่งไปแบบที่เยอะขึ้น
พอที่ที่เยอะขึ้นการแบกเยอะมันก็มันก็ยิ่งเป็นอุปสรรค
อะไรนะเมื่อสักครู่เขาบอกอยากจะไปแบบแนวยิน